ไปดูผู้ชายกลุ่มนี้หัวเกลียนทีเดียวนะครับ
เข้าไปรุมกระทืบวัยรุ่นในปั๊มนะฮะ

นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่ชายหัวเกลียนเป็นสิบคนนะคุณผู้ชมนะฮะ
สวมเสื้อสีเขียวบางคนสวมเสื้อยืดลายพราง
คล้ายทหารนะฮะกำลังรุมทำร้ายเด็กปั๊บคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งในคลิปจะเห็นชายหัวเกลียนบางคนถือมีดมาด้วยนะ
แล้วก็มีเด็กปั๊มเนี่ยวิ่งเข้าไปห้ามแต่ก็ไม่เป็นผลครับ
เอามาโพสต์ไว้และระบุข้อความว่า
ชายหัวเกลียนเกือบสิบคนทะเลาะวิวาสกับเด็กปั๊ม
บริเวณปั๊มที่ปากซอยทางเข้าสนามกีฬาภูติอนันต์
ถนนสุขุมวิทย์ใกล้ บี ที เอส บางนา
เหตุเกิดช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
จากการตรวจสอบของทีมข่าวไปพบว่าเด็กปั๊มที่ถูกรุมทำร้าย
ชื่อในกล้าในกล้านี่อายุสิบหกปีเอง
ส่วนแก๊งชายหัวเกลียนเนี่ยน่าจะนะครับ
ขีดเส้นใต้สามเส้นคำว่าน่าจะเป็นทหารเกณฑ์สังกัดกองทัพเรือ
ส่วนสาเหตุมาจากแก๊งชายหัวเกลียนเนี่ย
ไปพูดจาแทะโลมผู้หญิงในมินิมาตร
แล้วในกล้าก็เลยตะโกนถามไปว่ามีอะไรกับแฟนพี่ผม
นี่ถามไปแบบนี้จนมาถูกทำร้ายตามในคลิปนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุนะครับญาติของกล้าเนี่ยในกล้าเนี่ย
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สอนอบางนาเดี๋ยววันนี้ตำรวจจะเรียกทั้งสองฝ่าย
มาลองดูซิว่าจะไกลเกลี่ยกันได้ไหมนะฮะหรือจะสู้คดีกัน